คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปร้อนที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์

คนมีปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย

คุณเอาปืนมาข่มขู่ประชาชนแบบนี้ได้หรือ

แล้วเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังค่ะ

ผู้ชายซ้ายมือแต่งกายครึ่งท่อนไม่ต้องบอกว่าลักษณะคล้ายตำรวจ
เป็นตำรวจนั่นแหละเพราะว่าไปตรวจสอบมาแล้ว
เสื้อคอกลมสีขาวข้างล่างเป็นสีกากีเอาปืนออกมาข่มขู่เห็นไหมคะ
มขู่ผู้ชายเสื้อสีฟ้าหน้าร้านโจ๊กหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
เกิดอะไรกันขึ้นตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
เป็นคลิปที่ชาวเน็ตเขาแชร์กันในโลกออนไลน์
เชื่อว่าใครที่ใช้อินเตอร์เน็ตได้ดูกันแล้วคุณทัศนัย
คือตอนนั้นชาวบ้านเขาก็กินโจ๊กกันอยู่ก็ตกใจ
จะมีการยิงหรือเปล่าจะโดนลูกหลงไหมล่ะ
ยกปืนมาขนาดนี้แม่ค้าก็กำลังทำโจ๊กอยู่ก็ตกใจไปด้วย
เออเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ
เป็นผู้ชาย ลักษณะคือแต่งกายแบบตำรวจครึ่งท่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ผู้โพสต์เนี่ยนะคะใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าจิระไซมินิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งเศษของเมื่อวานนี้คือ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ผู้โพสต์บอกแบบนี้บอกว่าเมื่อคืนลูกค้า
เพราะฉะนั้นผู้โพสต์น่าจะเป็นเจ้าของร้านนะ
เมื่อคืนลูกค้าเป็นชายสวมเสื้อสีฟ้าในคลิปแล้วแหละค่ะ
เดินมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเมื่อกินเสร็จก็เดินกลับไปที่รถ
หลังจากนั้นก็ไปมีปัญหากับผู้ชายที่เป็นตำรวจเนี่ยนะคะ
แล้วก็กลับมาขอความช่วยเหลือที่ร้าน
เจ้าของร้านบอกว่าไม่แน่ใจว่าทั้งสองเนี่ย
เคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าเคยมีเรื่องอะไรกันมา
แต่ที่แน่ที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์คือ
ผู้ชายที่แต่งกายครึ่งท่อนตำรวจเนี่ยนะคะ
เอาปืนพกที่ตัวเองพกมาด้วยเนี่ย
ถามว่าพกแบบถูกต้องไหมถูกต้องแน่นอน

แต่ถามว่าปืนที่คุณชักออกมาข่มขู่ชาวบ้านเนี่ย
มันเหมาะสมหรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ย
ผู้บังคับบัญชาบอกว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วนะ
พอไปตรวจสอบผู้ชายในคลิปที่ใส่เสื้อสีขาวด้วยนะคะ
ปรากฏว่าตำแหน่งเป็นถึงรองผู้กำกับนะ
เป็นรองผู้กำกับสพกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ยศก็พันตำรวจโทคุณทัศนัย

ผู้ชายในคลิปคือพันธุ์ตำรวจโทยุทธนาวิรักษาเป็นรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม
สพกระนวลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้บังคับบัญชาบอกว่า
ให้ทำรายงานมานะว่าเรื่องเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นอะไรอย่างไร แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วด้วยเนี่ยนะคะ